ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มีหน่วยงานหลักอะไรบ้าง
ที่เข้าไปร่วมปฏิบัติการในการค้นหาครั้งนี้
พาคุณผู้ชมไปติดตามทั้งหมดได้จากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ค่ะ
ที่เข้าไปติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
วนอุทยานขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ถึงวันนี้มีหลากหลายหน่วยงานรวมพลังให้การช่วยเหลือมากมาย

เจ้าหน้าที่ภาครัฐ เอกชน และหน่วยงานจากต่างประเทศประกอบด้วย
ณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดที่ได้ส่งคนเข้าไปดำน้ำหาในช่วงแรก
พร้อมตั้งกองอำนวยการร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดเชียงรายและมูลนิธิต่างๆ
โดยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมือง
หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่เร็ว สามสิบห้า ส่งเจ้าหน้าที่ร่วมประเมินสถานการณ์
พร้อมสนับสนุนเครื่องมือให้กับหน่วยซิล
กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ค่ายเพชรบุรีราชสิรินธร
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจำนวนสามนายเข้าไปสมทบในถ้ำ
เพื่อค้นหาและช่วยเหลือผู้ที่สูญหายในช่วงแรกของการค้นหา
หน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซิลหน่วยที่ขึ้นชื่อว่าอึดที่สุดของทหารเรือ
ส่งเจ้าหน้าที่ สิบแปด นายเป็นแนวหน้าค้นหาเด็กติดถ้ำ
ซึ่งทุกคนได้ฝากความหวังไว้กับหน่วยนี้ว่าจะค้นหาเด็กและครูจนพบ
หน่วยช่วยเหลือด้านการแพทย์ แปด.
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย เป็นทีมแรกที่ได้รับแจ้งว่ามีเด็กสูญหาย
สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
ซึ่งได้ส่งท่อลมขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มออกซิเจนในถ้ำ
ตำรวจกู้ภัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ห้า ค่ายมือถือของประเทศไทยที่ช่วยขยายสัญญาณโทรศัพท์
ด้วยการประสานงานจากกศธช.
โรนติดกล้องจับความร้อนสำหรับบินสำรวจอีกสองลำ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการส่งไฟฟ้าเข้าไปในพื้นที่
ซึ่งต้องใช้ไฟในการค้นหาในหลายส่วน
นักประดาน้ำจากประเทศอังกฤษลาวสวีเดน
และอดีตนักร้องชื่อดังเอ๋นารินทรณบางช้าง
ส่งทีมนักดำน้ำมาช่วยปฏิบัติภารกิจด้วย
ผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ภัยทางทะเลและทหารเรือจากสหรัฐอเมริกา
และล่าสุดได้นำสุนัขดมกลิ่นหรือสุนัขเคนายสองตัว
เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ดมกลิ่นบริเวณป่องถ้ำตามหารอยเท้าเด็กด้วย
สำหรับหน่วยงานอื่นที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ
เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศส่งกำลังใจให้ทุกคนทุ่มเททำงาน
เพื่อช่วยชีวิตเด็กและครูทีมหมูป่าอย่างเต็มที่

แต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ
เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการนำสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน